ไหว้รัวเลยค่ะสำหรับหมอฤทธิ์นะคะ
เพราะว่าเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องชวนขนลุกค่ะ
ระหว่างที่หมอฤทธิ์เนี่ยเขากำลังทุบตึกค่ะ
เพื่อสร้างคลินิกสาขาใหม่ที่สยามค่ะ
แต่ปรากฏว่าเนี่ยค่ะที่ที่สยามเนี่ยคือเขาใจกลางเลยนะ
กว่าจะมาเป็นแบบนี้มันผ่านเรื่องราวที่แบบว่าโอ้โหหล่อนเหมือนกัน
ช่วงที่กำลังจะแบบว่าต่อเติมจะทุบตึกนี่แหละค่ะ
คือมันเกิดปัญหาเยอะมากจริงหมอฤทธิ์เล่าให้เราฟังนะคะคือว่า
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะโดนทักมาก่อนที่จะเข้ามาปรับสถานที่แห่งนี้แล้วค่ะ

หมอฤทธิ์เอาจริงไปไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางหรือยัง
คือหมอฤทธิ์ก็บอกว่าเออเอาก็เอาจริงก็ลืมนะคะด้วยความที่งานยุ่งไง
ก็คิดว่าเออไม่มีอะไรมันใจกลางเมืองอะนะ
เออปรากฏว่าคุณผู้ชมคะคือกว่าจะเสร็จอะนานมากติดนู่นติดนี่ตลอดนะคะ
ท้ายที่สุดแล้วก็มีคนแนะนำทักมาเอาหมอฤทธิ์มีวิธีแก้
ลองไปไหว้สารหลวงปู่พระชัยมงคลที่ตั้งอยู่ติดกับจุฬา
นะคะซึ่งเป็นเจ้าของร้านค้าบริเวณแถวนั้น
เขารู้กันดีว่าต้องมาไหว้ตรงนี้ก่อนนะคะซึ่งหมอฤทธิ์บอกว่าส่วนตัว
ก็ไม่ใช่สายมูเต็มตัวนะคะแต่ก็ไม่ได้คิดลบหลู่
สิ่งไหนทำสบายใจก็ลองไปไหว้ดูนะคะปรากฏไปไหว้ปุ๊บโอ้โหทุกอย่างคลี่คลาย
ที่สำคัญน้องพนักงานที่คลินิกเนี่ยเขาต้องทำยอดใช่ไหมคะ
บางเดือนเดือนนี้โอ๊ยไม่ถึงยอดหมอฤทธิ์จะว่าแล้วเอาไปไหว้พนมมือขอเลย
ปรากฏได้ตามยอดเลย มันขนลุกลองฟังหน่อยค่ะ สาธุ
ไหว้ศาลที่นี่ใช่ครับซึ่ง อิทธิฤทธิ์ แรง
ส่วนตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่ประจำแต่อย่างน้องที่ประจำอยู่สาขาตรงนี้เนี่ย
เขาก็จะค่อนข้างที่จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องๆก็จะ อืมเข้าใจได้ว่าแบบ
ที่นี่น่าจะมีซัมติงนะอะไรอย่างนี้
เป็นคนไม่ลบหลู่แต่ถามว่างมงายไหมก็ไม่ได้งมงาย
ไม่ได้ถึงกับขั้นต้องไปแบบไปอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือเราก็ต้องแบบทำให้มันถูกกิจลักษณะอะ
เราแก้ด้านวิทยาศาสตร์ให้มันเสร็จเสร็จปุ๊บเราก็จะทำวิธีทางสิ่งที่ จับต้องไม่ได้

ก็จะต้องแบบว่านิดนึงก็ต้องขอท่านนิดนึงมีการแจ้งบอกกล่าวการเข้าสู่สถานที่อย่างเป็นทางการอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอทำก็ถามว่ามันคือเนื่องจากเราแก้อะไรที่มันมองเห็นไปด้วยแล้ว
เวลาทำพวกนี้มันก็กลายเป็นสบายใจขึ้นเวลามีอะไรไม่ดีหรือมีอะไรอย่างเงี้ย
จะต้องมีคนแบบ คอยดูแลอยู่
เออนะคะก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะพี่วันที่ดูใน ติ๊กต็อก ทักบอกอุ้ยหมอฤทธิ์หล่อจังเลยค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องน่ายินดีนะคะ นอกจากคลินิกจะปังแล้วนะคะเขามีเจ็ดสาขาแล้วนะ
โอ้โหล่าสุดนะคะหมอฤทธิเนี่ยเตรียมมุ่งมั่นค่ะคว้าปริญญาเอกค่ะ
เตรียมเป็นวาดที่ดรฤทธิ์แล้ว ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีแล้วก็อีกหนึ่งบทบาทนะคะ
ที่ต้องบอกว่าหมอฤทธิ์เนี่ยคือปังจริง ๆ ค่ะ ขอเวลาอีก สอง ปีค่ะ เตรียมเรียกว่าด็อกเตอร์ฤทธิ์กันได้เลยค่ะ

ก็คือ เออคือ ก็ไม่คิดว่าจะเป็นไวรัลตอนนี้คือทุกคนแซวกันหมดเลย
สรุปว่ายังเป็นว่าที่อยู่นะครับทุกคน

ซึ่งเดี๋ยวน่าจะประมาณสองปีก็น่าจะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น
ก็จะกลายเป็นเป็น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์เรืองฤทธิ์สิริพานิช เอาล่ะเคลียร์ ข้อข้องใจรอยินดีเลยกับว่าที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเรืองฤทธิ์สิริวานิช นี่ ยาวมากสุดยอดมาก ชื่อไม่ครบนี่แย่เลย ไม่ได้ยาวมาก